สองสามีภรรยาค่ะมีอาชีพติดตั้งแอร์บ้าน
พอรับอาชีพแบบนี้นะคะก็จะต้องมีรถกระบะ
และบนรถกระบะก็จะต้องมีอุปกรณ์ติดตั้งแอร์ต่าง
เพื่อที่จะพร้อมทำงาน แต่สรุปว่ารถยนต์คันนี้หายไปค่ะ ใช่ครับ
รวมทั้งอุปกรณ์ที่ติดตั้งแอร์อุปกรณ์ทำมาหากินนี่ก็หายไปด้วย

นี่เขาไปชี้จุดนะคะสำหรับเจ้าของรถ
ชี้ จุดที่เขาจอดไว้เป็นประจำเลยและรถก็หายไปครับ

เป็นสองสามีภรรยานะคะที่มีอาชีพรับจ้างติดตั้งแอร์บ้าน
ก็คือนายพุทธิธรชินพรและนางสาวสุรีรัตน์วงโส
เขาร้องเรียนมาทางไทยรัฐทีวีเลยนะ
เล่าให้ฟังว่ามีคนร้ายขโมยรถกระบะคันนี้เลยค่ะ
หมายเลขทะเบียนขอไข่ต่อเต่าแปดเจ็ดสี่เก้าสกลนคร

จอดไว้ภายในนอกบ้านตรงข้ามบ้าน
ก็คือซอยเพชรสยามหมู่ที่สี่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี

ภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลบ้านสวน
คลิกสีขาวดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เข้าไปก่อเหตุขโมยรถกระบะของสองสามีภรรยาที่จอดไว้ในซอยดังกล่าวได้นะคะ
ซึ่งเขาบอกว่ารถคันนี้เป็นรถทำมาหากิน
จอดรถไว้ตรงบริเวณเกิดเหตุนี่เป็นประจำเลย
แล้วก็มีรถใหม่จอดเป็นจำนวนมาก
ไม่คิดว่ารถของตัวเองจะหายไป
เพราะคิดว่ารถของคนอื่นไม่หาย

ฟังเสียงของผู้เสียหายค่ะ
ทำอย่างนี้ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน

ทั้งลูกอีกทั้งพ่อแม่อีกที่ต้องเดือดร้อน
เพราะเราเป็นแค่แรงเดียวที่ต้องหาเลี้ยงเขา
ทั้งหมด อุปกรณ์ที่ติดรถไปนี่มีอะไรบ้าง?
มีอุปกรณ์เครื่องมือติดตั้งทำแอร์หมดเลย

มากินเราเลย เป็นไงความรู้สึกตอนนี้พี่? ค่ะ
ก็ หยุดงานยาวสามวันเลยค่ะ

นางสาวสุรีรัตน์บอกว่าท้อใจมากหมดกำลังใจทำมาหากินที่บอกไปหยุดงานสามวันหาหลักฐานอย่างเดียวตอนนี้ค่ะ
กลุ่มตัวคนร้ายแก๊งนี้มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ภาพกล้องวงจรปิดที่เห็นก็เป็นภาพในระหว่างเส้นทาง
ที่คนร้ายขับรถคันนี้หลบหนีไปค่ะ